ถ้าเชื่อแบบนี้เราจะไม่รีรอเอาที่พื้นดวงเลยพ่อหมอจ๋า

เดี๋ยวก่อนพื้นดวงก่อนพื้นดวงปกติเช็คดวงบ่อยไหม

ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องดวง

โดยเฉพาะดูรายการนี้ผมก็ดูนะครับดูตลอด แต่
ขอคำถามเดี๋ยวต้องให้พ่อหมอลักษณ์ดูด้วย
น้องวิวอยู่วงการมาสิบสองปี โอกาสที่เหมือนจะรุ่งจะรุ่งจะรุ่งจะดังจะดังจะดัง อืม อืม
มันก็ดังนะแต่ทำไมมันไม่เป็นที่จดจำของคน
เดี๋ยวให้เขาดูจากพื้นดวงและดวงทั้งหมดเลยดีกว่า

เวลาก็กลางคืนนะเป็นส่วนตัว

แต่เวลาเกิดเนี่ยทำให้จุดเกิดเคลื่อนไปลักษณะเรียกว่าลักษณะ

เวลาจะไปดูดวงในหนังสือก็อ่านมีน

ดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวสุก
คือดาวประกายพฤกษ์ดาวประจำเมือง
ตามพื้นดวงชะตาที่เกิดมันไปเป็นประ
อยู่ในราศีเมษเขาเรียกตนุเป็นปัตนิ
เป็นประแปลว่าปูปูปะปะ
วิวจะเป็นคนที่รู้สึกแบบเหมือนเป็นคนขาดความเชื่อมั่น

อันนี้มันเป็นพื้นดวงชะตาเดิมเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกที่จะเรียนรู้
แล้วก็เกิดความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
มิฉะนั้นมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนเหมือนกับ
ไม่มั่นใจในเรื่องต่างหมดเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายหรือจะไปอย่างไรแบบไหน
มันจะทำให้ชีวิตเนี่ยไอ้ความสำเร็จเนี่ยคืออย่างนี้ที่ไม่ดังพวกนี้
ดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จของคนเกิดลักษณะราศีตุล
คือดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนพบสุพะสุพะอริ
สุภาอาริก็แปลว่า จะมีชื่อเสียงก็ไม่มี
แต่คนพอรู้จัก รู้จักแล้วแทนที่จะต่อยอดไปดัง
มันก็มันต่อไม่ได้เหมือนกับทำเสร็จไปอันนี้

แน่ใจแต่คุณหมอบอกว่าเหมือนเป็นอำมพลึกอมภาษณ์ตอนเด็กแล้วทีนี้
ได้ไปบนขอบนบานศาลกล่าวเอาไว้กับพ่อกรมหลวงชุมพรครับเพราะว่าให้หายถ้าหายเนี่ยจะบวชแก้บนสิบสี่วันก็เลยหายแต่ทีเนี้ยช่วงที่เราลำบากจริงๆเนี่ยคือช่วงที่เราต้องสูญเสียพ่อไป ในตอนนั้น แล้วแบบว่า พอไม่มี
ปุ๊บลำบากเลยไหม ลำบากมากทางบ้านจนมากจนแบบว่าไป มีสองคนมีน้องชายหนึ่งคนครับ แบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าไปต่อแถวซื้อข้าวแต่เราไม่มีเงินไปอะพี่แหม่มเราต้องโกหกเพื่อนว่าเฮ้ยเรา มีพี่น้องกี่คนลูก
หิวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็แอบขึ้นขึ้นชั้นเรียนไปโดยที่ข้าวไม่ได้กินแล้วค่อยกลับมากินบ้าน
ในตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เป็นชาวประมงครับผม ประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็หิ้วท้องกลับมากินที่บ้าน เป็นอยู่ นานไหม อาชีพของครอบครัวคืออาชีพอะไรฮะ อยู่ที่จังหวัด อ๋อบ้านพื้นเพ

ประจวบคีรีขันธ์ เพราะฉะนั้นณวันนั้นตอนที่เด็กๆเกิดมาเกือบจะเดินไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย แม่ก็เลยไปบน ใช่ครับผม ใช่ครับ ไปบนครับผม
ประมงอยู่ดีเริ่มมาร้องเพลงได้ยังไง คือวิวชอบตั้งแต่เด็ก ชอบพี่เอชยามิตรชัยมากที่สุด
ในชีวิต ก็เลยมีพี่เอพี่เอเป็นไอดอลมาตลอดครับผมแล้วก็จนประกวดร้องเพลงมาตลอด ทุกเวที ประกวดทุกเวที

แต่ว่ามาเป็นเวทีที่เราภูมิใจจริงนี่คือของ
กรมประชาสัมพันธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพตอนนั้นครับ

อดแล้วในชีวิตเป็นจุดแจ้งเกิดในชีวิต
เป็นเหมือนบันไดก้าวแรกทำให้วิวเนี่ย
มีใจรักที่อยากจะแบบเข้าสู่วงการบันเทิง
วันได้แต่นั่งดูปกเทปคาเซ็ต

วิวว่าคนที่อยากจะดังอยากจะมีชื่อเสียง

แล้วการที่คนจะทะลุไอ้ด่านตรงนั้นมาได้เนี่ยยากไหม

เพราะฉะนั้นวิวเนี่ยถือว่าได้โอกาสได้ไปหาครูบาอาจารย์
ในจุดนี้มันมีจุดว่าจุดนี้ดังยาก
แต่มีจุดเปิดดวงว่าจะมีโอกาสดังจากการที่
ฝากตัวเป็นสิทธิ์ครูบาอาจารย์
บางคนฝากตัวเป็นสิทธิ์สำนักทรง
บางคนฝากตัวเป็นสิทธิ์ของสำนักศักดิ์ ใช่ไหม
บางคนฝากตัวเป็นสิทธิ์ของพระ
มันก็มีทั้งนั้นพวกตลกมักฝากตัวเป็นสิทธิ์ของพระ
โกติก็มาจากวัดถูกต้องไหม
อันนี้อยู่กับดาราเนี่ยมีหลายคนที่เขาไปศักดิ์บ้าง

ชายามิชัยก็มาจากพระจากที่วัด

อันนี้คือเขาได้แก้ดวงเขาเอง

แล้วน้องทำไมถึงได้อยู่ในวงการบันเทิง

พอหลังจากที่ชนะการประกวด

มันก็เลยทำให้คุณมีแวลูมีค่าตัวเพิ่มขึ้น

ก็ร้องตามงานร้องทั้งคืนร้องตั้งแต่

สามร้อยบาท ถ้ารวมค่าทิพย์แล้วได้เท่าไหร่

บางวันสามร้อยรับไก่ย่างหนึ่งจานกลับบ้านก็มี

เดินสายรับจ้างแบบนี้ไปนานแค่ไหน
ถึงได้ได้มีค่ายมีสังกัด

ร้องเพลงมาตลอดร้องตามวงดนตรีต่าง
งานบวชงานวัดงานวัดงานบุญงานขึ้นไม้ไฟงานโกน

ไม่ทุกวันครับครับผมแล้วแต่ว่าเขาจะจ้างมาวันไหน
คุณอย่าบอกว่าคุณเอาเงินที่คุณได้วันละสามร้อยห้าร้อยบวกทิพย์เนี่ยค่อย

ถูกต้องครับคือได้มาเท่าไหร่ผมให้แม่หมดเลยเมื่อก่อนนี้

จนในที่สุดจากทิพย์จากอะไร

ไปให้ค่ายเขาได้ฟังเสียง

แต่ว่าทางค่ายก็ตอบมาว่าเรายังเด็กไป
เพราะในสมัยนั้นยังไม่ค่อยมี

จนส่งมาถึงช่วงมหกอะครับ

หรือว่าอาจารย์ภัยทูลขันทองซึ่งเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง
ก็เลยได้เข้ามาเจออาจารย์

เขายังบอกว่ามหกมันก็ยังดูเด็กไป

ลิปออยอะไรอย่างนี้ครับแต่เป็นเวอร์ชันลูกทุ่ง

ผมนักเรียนเกียรใส่รองเท้าช้างดาวเข้ามา
แต่งตัวแบบว่าบ้านนอกมากตอนนั้น

ครอบครัวที่แบบว่ายังไงอะเราเรามีหนี้สินแล้วจากแม่เนี่ยต้องเศร้า
ชีวิตเพราะแม่จะเก็บกฎในเรื่องในเรื่องของพ่อเสียมาก

ทิวฝากดูแม่ด้วยนะถ้าพ่อจะไม่อยู่แล้วอะไร

วิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นลางบอกเหตุร้าย

มาสั่งเสียไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอายุของคุณ
จุดเปลี่ยนอายุคุณคือที่อายุ

คนเกิดลักษณะราศีเมษราศีตุล
บ้านเมืองเป็นอย่างไรชีวิตก็จะเป็นอย่างนั้น
บ้านเมืองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน

ในเวลานั้นก็คือมันเป็นเวลาที่วิวเกิด
มันก็คนก็ไม่ได้จำได้มากมายแต่มันเป็นเวลาแข่งการเกิด
และเวลานี้มันก็จะมีเวลาแห่งการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง นะ

เราย้อนกลับไปตอนนั้นที่คุณบอกว่าดีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่อยู่ดีมีงานมีเงินคุณก็เลยบอกว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนตอนนั้นมันเปลี่ยนอยู่นานแค่ไหนฮะ
เปลี่ยนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีครับผม

ดีขึ้นก็คือสามารถใช้หนี้ใช้หนี้ให้กับทางบ้าน ได้ ที่บ้าน ได้

ตอนนั้นเนี่ยที่เปลี่ยนเนี่ยแล้วดีขึ้นเนี่ยตามความหมายของวิวเนี่ย
แต่อาจารย์ดูในดวงเนี่ยเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่ทำให้วิวต้องมีความทุกข์และกดดันมาก
ตึงเครียดมากด้วยไปพร้อมกัน

น่าจะเป็นในเรื่องความรักหรือเปล่าอาจารย์

ในชีวิตเนี่ยมันจดจำลืมไม่ได้
ถูกต้องครับ มันมีความทุกข์ความทุกข์
จนแทบจะแบบทำแบบแทบจะตายอะใช่ไหม
แต่ก็ ทำงานไหว ใช่ไหมพี่ผ่านมา หมดแล้ว ผมเคยขึ้นไปดาดฟ้านะอาจารย์

แล้วเรื่องความเชื่อล่ะมายังไง
โอ้โหวิวเชื่อทุกสิ่งอย่างเชื่อมากๆโดยเฉพาะเรื่องของไสยศาสตร์
ศักดิ์ก็ทำลงหน้าทองก็ทำลงน้ำมันทุกอย่างก็ทำ
แล้วก็สาลิกา ลิ้นทอง ก็ทำทำหมดทุกอย่าง ที่สามารถทำได้ สาลิกาลิ้นทองก็ทำจะ เหลือ
ครั้งแรกที่บอกว่ามันดี มันดียังไง ครับ
ถ้านางกวักเนี่ยนะกวักต่ำอย่างนี้

วักเก็บอย่างเดียวได้เล็กน้อย

นี่ บอกว่าเอ้ยจะไปบอกได้ไง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่งานเยอะ

เจอสิ่งที่เขาให้คำสัตว์ปฏิญาณ
หรือคำสาบานหรือบนบานสารกล่าว
ผิดคำสาบานก็เกิดเรื่องในชีวิตเหมือนกัน